เป็นก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานแห่งกำแพงเพชร
ของร้านกำแพงเพชรโภชนากันมาแล้ว
คราวนี้ค่ะถึงเวลาไปฟังเคล็ดลับความอร่อยที่จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป

จะพาไปล้วงลึกถึงหน้าเตากันเลยทีเดียว

มีกระโครงไก่ค่ะ ไก่วันนึงก็ประมาณสิบกว่าตัวขายหมดแล้วค่ะ ต้ม โครงไก่ ขายหมดแล้ว

อย่างเดียวเอง ต้ม อย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ
สองชั่วโมงก็ได้น้ำกระดูกที่หวานหอมนะครับผม

น้ำซุปรู้เรื่องแล้วต่อจากนั้นเราก็มาดูเส้น
เรามีเส้นอะไรบ้าง เส้นเล็กเส้นใหญ่ มีเส้นเล็กค่ะ เส้นใหญ่อันนี้นี่เป็นวุ้นเส้นค่ะ
วุ้นเส้นนะอ่ากินกับผักบุ้งนะครับผมอ่าในส่วนเครื่องปรุงเรามีอะไรอันนี้อะไรครับเนี่ย

นี่อะไรเอ่ย เป็นกระเทียมค่ะกระเทียมเจียวนะคะ
พริกเพิกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของไก่
ไก่ ไก่เราใช้ไก่อะไรวิธีการเลือกไก่ไก่ยังไง
อันนี้เลยเหรออ่าไหนแม่หยิบให้ดูหน่อยแม่หยิบให้ดูหน่อยอ่าวางเลยจ้าอันนี้ไก่อะไรเนี่ยพันธุ์อะไรตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ ตัวเมียนะ ตัวเมียแล้วเอามาทำอะไรบ้าง ก็บาง
ส่วนหนึ่งก็เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวส่วนหนึ่งก็แบ่งไปใส่ข้าวได้ค่ะ ส่วนไหนใส่ก๋วยเตี๋ยว
จะเป็นส่วนน่องส่วนอกเนี่ยค่ะ ทำไมไม่ใส่ทั้งตัว
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะทานนะคะ อ๋อ แล้ว วิธีการต้มไก่เราต้มยังไงมีเคล็ดลับไหม
ก็มีใส่เกลือนะคะพอน้ำเดือดก็ใส่ไก่ลงไป ประมาณสี่สิบห้านาทีก็จะสุกแล้วค่ะ อืม

เนื้อก็จะมีความนุ่มความหวานของมันอยู่ใช่ไหมไหนหั่นที่เราใช้ส่วนไหนสำหรับทำก๋วยเตี๋ยว
อันนี้หั่นปีกไปก่อนปีกใช้ไหม
ก็ใช้ค่ะ ก็ใช้คือแล้วแต่ลูกค้าจะชอบกินส่วนไหนก็สั่งได้เลย
ค้าจะชอบส่วนไหน นะครับผมนี่หั่นปุ๊บคือเราล็อกกระดูกให้เลยแล้วก็ใส่เป็นชิ้นใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวสับค่ะ ซอยเล็กเล็กหน่อยค่ะแล้วก็สับเป็นชิ้นชิ้น
ก็คือชิ้นส่วนไหนของไก่ลูกค้าชอบอะไรก็สามารถสั่งได้เลย เราก็จะใส่ตรงนั้นให้เลยใช่ไหมครับผมค่ะ ค่ะค่ะค่ะ

รู้ส่วนผสมหมดแล้วนะคะแล้วไหนไหนสูตรมะนาวอะไหนบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรมะนาวเนี่ยค่ะ
เนี่ยเหรอ ในนี้มีมะนาวมีผสมอะไรบ้าง ค่ะ
มีซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็มีมะนาวค่ะ

อันนี้กินกับอะไรอร่อยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรมะนาวเนี่ย

เส้นเล็กเหรอถ้างั้นเดี๋ยวลองเอาเป็นเส้นเล็ก

อันนี้เมื่อกี้เราเห็นก็จะมีน้ำมะนาวที่ปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับผม
ใส่เข้ามาในนี้ค่ะแม่บอกว่าไม่ว่าใครทำก็ตาม
ร้อยจานก็อร่อยเหมือนกันหมดทุกจานค่ะถูกไหม
เพราะว่าสูตรเราตายตัวเนาะ อืม ค่ะ
ชาติจัดจ้านเลยค่ะครบรสจริงจริงครบรสอย่างที่บอกเอาไว้เนอะค่ะ.

ก็คือขายแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรมะนาวเท่านั้นค่ะขายดิบขายดี
ย้ายออกจากปั๊มมาเปิดร้านของตัวเองใหญ่โตแบบนี้
เปิดร้านตรงนี้ได้กี่ปีแล้ว ประมาณสี่สิบปีได้ค่ะ โอ้โห
ก็มีเมนูหลากหลายมากขึ้นค่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวไก่ทุกวันนี้มีเมนูอะไรครับ
ก็มีประเภทเตี๋ยวปลา อ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีอ่า
ก๋วยเตี๋ยวกุ้งก็มี พวกรวมมิตรทะเลค่ะพวกเย็นตะโฟ ค่ะ เย็นตะโฟ
มีอะไรอีก ผัดไทยก็มี ผัดไทยค่ะ เกี่ยวกับเส้นทั้งหมดอะค่ะ
เกี่ยวกับเส้นทั้งหมดมีหมดเลย มีหมดเลยทุกอย่างค่ะ
ข้าวก็มีใช่ไหมมีค่ะมีข้าวอะไรบ้างอืมมันไก่
ข้าวมันไก่ หมูกรอบหมูแดงหน้าเป็ด หมูกรอบหมูแดงหน้าเป็ดขาหมูค่ะ
เรียกว่ามาที่นี่ครบทุกอย่างเลย กลับไปได้อิ่มแน่นอน ครบทุกอย่างค่ะ
อิ่มแน่นอนค่ะ สามสิบห้าบาทค่ะ ราคาเริ่มต้นจานเท่าไหร่ สามสิบห้า
สุดในร้านจานเท่าไหร่ หกสิบบาทนั่นเองทานกันได้ทั้งครอบครัวหกสิบค่ะ
ใครมากำแพงเพชรก็ลองมาแวะดูนะครับที่ร้านแห่งนี้นะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
วงเวียนต้นโพค่ะตอนนี้ก็คือมีมีหอนาฬิกามาตั้งอยู่หน้าร้านค่ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ไปเลยค่ะ อ่า ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าค่ะ ครับผมปิดตอนเที่ยงคืนค่ะ
ก็คือเปิดแปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนยาวเลย ไม่ปิดเลย ค่ะยาว ไม่ปิดเลยค่ะ
แสดงว่าอาหารตอนกลางคืนนี่ขายเหมือนเดิมไหม บางอย่างเท่านั้นค่ะ
บางอย่างที่เหมือนเดิมนอกนั้นเป็นอาหารตามสั่ง จะเป็นเน้นก๋วยเตี๋ยวกลางคืนนะอ่าก็มีวันหยุดไหมครับ ไม่มีวันหยุดนะครับใครแวะมากำแพงเพชร จะเน้นเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะกลางคืน ไม่มีค่ะ
ลองมาทานดูนะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากเลยครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีวันหยุดนะครับถ้าเผยแวะมากับมะขันเพชรก็ลองมาทานดูนะครับผมค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่มากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ไตล์ญี่ปุ่นครับผมเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับก็คือเส้นทำสดและซุปของเขานะครับ
ใช้ความเคี่ยวนานถึงสี่สิบแปดชั่วโมงครับเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอะไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
นั่นก็คือการคีบเส้นลงไปจุ่มในน้ำซุปที่มีความเข้มข้นเป็นพิเศษ
โดยวิธีการรับประทานแบบนี้ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าจะได้รสสัมผัสของเส้นที่ดี
ซึ่งตามตำนานที่ได้มีการบันทึกไว้เมนูนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า
โดยคาซูโอยามางิชิ เจ้าของร้านราเมนไทโชเคน เจ้าดังในโตเกียว
โดยเป็นไอเดียจากพ่อครัวประจำร้านซึ่งเกิดขึ้นขณะที่เขาลวกเส้นราเมนเพื่อมาทานกับซอสถั่วเหลืองและน้ำซุปที่เหลืออยู่
การใส่เส้นลงไปในชามทีหลังแบบนี้นะคะ กลายมาเป็นไอเดียในการเสิร์ฟเส้นราเมนที่แยกเส้นกับซุปออกจากกัน
ถือเป็นการทานราเมนแบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยล่ะค่ะแล้ว
ในเวลาต่อมาร้านยามาโกชิก็ได้นำการรับประทานแบบนี้มาปรับปรุงต่อยอดก่อนจะเปิดขายอย่างเป็นทางการ
ที่เสิร์ฟเป็นเส้นโซบะเย็นคู่กับซุปไว้สำหรับจุ่มในราคาชุดละ สี่สิบ เยนเท่านั้นค่ะ
นั่นจึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อเสียง
และปรากฏการณ์ความนิยมที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ขยายไปกว่า หนึ่งร้อย สาขาในญี่ปุ่นทีเดียวค่ะ
สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับพี่นอน

ใกล้เที่ยงแบบนี้นะครับพบกับเราสองคนนะครับ
และเมื่อเห็นหน้าเชฟฟางเมื่อไหร่แน่นอนครับ
คุณผู้ชมจะได้เห็นวิธีการทำเมนูเส้นจากฝีมือเชฟฟานครับ

กลิ่นสาหร่ายญี่ปุ่นผสมผสานกับกลิ่นนมเบามันอบอวนแล้วมันชวนรับประทานมากเลยนะครับเชฟครับ
ผมว่าลองชิมเลยก่อน เออเออเอา
ทานแล้วรู้สึกสัมผัสได้ถึงความหอมมันรสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวมากพี่

ไม่ว่าจะปรุงเมนูไหนก็อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครจริงเลยครับ

ผมกับพี่น็อตก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากเหมือนเดิมครับ
สัปดาห์นี้นะครับเราสองคนขออนุญาตไปจัดการจานนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ช่วงหน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องจะพากลับเข้า
ไปฟังความรู้และชิมเมนูเส้นสไตล์ญี่ปุ่นแสนอร่อย ที่ยกเอาสูตรต้นตำรับจากนาโกย่ามาไว้ให้คนไทยได้ทานกัน อดใจรอครู่เดียวเดี๋ยวกลับ